คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุครับ
รถขนผักชนสนั่นที่วิภาวดี
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะเข้าไปช่วย
ทั้งคนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาในรถกระบะขนผักนี้
ออกมาจากรถที่สภาพพังเสียหายแบบนี้นะครับ
นี่คือรถยนต์กระบะขนผักผลไม้
หมายเลขทะเบียนทพบไม้ห้าแปดศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ชนเข้ากับบารีเออร์เกาะกลาง
แล้วก็เป็นจุดที่เป็นต่อหม้อทางยกระดับดอนเมืองโทเว
บริเวณช่องทางออกใกล้กับแยกหลักสี่
ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า
ส่งผลให้การจราจรในช่วงเช้าติดขัดยาวต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คนขับและผู้โดยสาร
ของรถขนผักผลไม้คันนี้
ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถครับ

และตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
ต้องช่วยกันนำเครื่องตัดทางมาตัดประตูทั้งสองฝั่ง
เพื่อจะนำผู้ประสบเหตุทั้งสองคนนั้นออกมา
เพื่อจะส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาแล้วก็บริเวณลำตัวนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจสนวิภาวดีก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
เนื่องจากระหว่างที่เกิดเหตุมีข้อมูลนะครับว่า
รถกระบะคันนี้นะฮะวิ่งมาด้วยความเร็ว
ในช่องทางเลนด่วนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางเบี่ยงออกไปยังช่องทางคู่ขนาน

ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้นะฮะคล้ายกับพยายามที่จะเบี่ยงออกโดยเร็ว
และเกิดเสียหลักวิ่งพุ่งเข้าไปชนแบรีเออร์เกาะกลางอย่างแรง
ทำให้คนขับและผู้โดยสารติดอยู่ภายในรถนะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเช้านี้ทำให้การจราจรเส้นนี้เนี่ย
ติดขัดสภาพการจราจรขาเข้าท้ายแถว
ยาวไปถึงช่วงหน้าสนามบินดอนเมืองนะครับ
และเจ้าหน้าที่ก็พยายามเคลียร์พื้นที่
ก็นำรถยกมาเคลื่อนย้ายรถกระบะ
แล้วก็เก็บกวาดทั้งผักทั้งผลไม้ที่มันตกอยู่ที่ท้องถนนด้วยนะครับ